พี่อ๊อฟตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยหรือมีอะไรยังไงบ้างตอนนี้

ซาวกับ ซี จี ฮะ กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ซีซาวกับ ซี จี
แต่ยังไม่มีกำหนดใช่ไหมคะว่าจะ
พยายามในปีนี้อยู่แล้วครับยังไงต้องให้ฉายในปีนี้

เห็นเขาคุยคุยกันไว้แต่ก็ต้องถามทางทาง เจ้าของโรงเขานะ

จริงเป็นไงมันยากหรือว่ามัน ต้องใช้รายละเอียดสูงหรือเปล่า ยังไงคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าอย่าให้มันดี อย่าให้มันดี
ทำเอาไปไม่ดีด่าไหม ถูกไหมครับ
พยายามตั้งใจให้มัน ดูกดดัน
แต่ว่าทำแล้วอยากทำให้มันดี
หลายรอบอะไรเงี้ยก็คือเรื่อง ซี จี อย่างเดียวที่ทำให้มันต้องเลื่อนอย่างเงี้ย โปรแกรมด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะผมว่าทั้งโปรแกรมด้วยอะไรด้วยแล้วก็ เอ่อเอ่อสำคัญ
เพราะว่าพอตอนตัดต่อนี้เราเข้าไปมันเนี่ย
เพราะฉะนั้นมันก็ช้าทุกหน่วยงานแหละ
ตั้งแต่เริ่มอะไรต่อมีอะไรเขาก็จ่ายให้แต่ละยูนิตแต่ละบริษัททำ
มันก็หลายบริษัทร่วมกันทำครับ
เพราะว่าเพราะว่าตอนแรกว่าจะใช้ของต่างประเทศผมว่ามันไม่ภูมิใจหรอก

ไทยแลนด์ล้วนๆเลยครับ
แต่ผมว่ามันไม่มีความภาคภูมิใจหลงเหลือเลย
ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยทำเนี่ย
ขี้หมูขี้หมามันก็คนบ้านเราเนอะนะครับดีกว่าดีกว่า
อันนั้นประสบความสำเร็จแล้ว
คนชื่นชมมันไปไปอยู่ตรงไหนอะ
อันนี้ให้มันอยู่ในบ้านเราดีกว่านะครับ
เห็นว่ามีการถ่ายทำเพิ่มอันนี้จริงไหมครับพี่อ้อม

ไหนที่ที่ที่อยากได้เพิ่มผมก็
คือนี่คือวิธีการทำงานของผมอยู่แล้วถ้าเกิด
ว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันนึกคัตติ้งตรงนี้ออกมาได้
ก็ลองติดต่อทุกอย่างลงตัวก็ถ่าย

ถ้าเกิดมันอยู่ในขั้นการคัดก็จะมีสามารถที่จะเรียกนักแสดงมา อะไรนะ

ถ้ามันอยู่ในขั้นที่มันคัดอยู่ ตัดต่ออยู่ก็คือมันขาดเหลืออะไร

พอตัดต่อปุ๊บเราเห็นว่ามันขาดคัดนี้อยากได้เพิ่ม
แล้วก็ลองลองคุยกับนักแสดงดูซึ่ง
ซึ่งถ้าเขาว่างก็ต้องหาจนว่างครับ
โอเคครับไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหา อันนี้มีไปถ่ายเพิ่มแล้วเหรอหรือว่ายัง ยังไม่รู้แต่ว่า
ตอนนี้ก็มีมีที่จะที่จะถ่ายเพิ่มก็มีอยู่แล้วที่เราจะถ่ายก็ มีปัญหาเรื่องเวลาของนักแสดงคิวอะไรไม่ได้ คิวอะไรอย่างงี้ด้วยไหมครับ คิวก็ต้องได้

ยังไม่ถ่าย เราก็จนกระทั่งเขาว่างอะ อืมว่างเราก็ถ่ายเนาะ เออแค่นั้นเองเรารอเขาไม่ให้เขามาต้องนั่งนั่ง
มานั่งรอเราไม่ใช่เพราะเรา ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย แบบนี้มันจะ
มันเป็นความความโลภของผู้กำกับอย่างเดียวแล้ว คือเราอยากเพิ่มให้มันเต็ม
แค่นั้นเองนะครับก็เราก็ไปขอเขา
เพิ่มเป็นฉากเลยก็มีผมเคยตอนที่ผมเป็นนักแสดงก็ไป
มึงเอาฉากเลยเหรอวะ แล้วมันก็ไปขอตังค์เข้ามาไปขอตังค์
เจ้าของเงินเขาว่า ฉากนี้เอาไว้ไปขายงานขายได้เขาก็ถ่ายเพิ่ม
เราก็ไปก็แค่นั้นเองไม่ใช่ปัญหา
ไม่หรอกครับมันก็อยู่ในส่วนต้องให้มันอยู่ในส่วนอยู่ดี
ตรงนี้ไม่เกี่ยวเลยส่วนช้าก็คือส่วนช้า
ส่วนตรงนี้เนี่ยมันผมถ่ายปุ๊บผมใส่ได้เลย
คัดนี้จะเพิ่มเราก็อะ ไว้ถึงเวลาก็เนี่ย สิบสองวิใส่เข้าไปก็จบ
ให้คนดูชอบทำงานให้คนดูชอบมันก็กำหนดไม่ได้นะ
ทำงานให้คนดูเยอะมันก็กำหนดไม่ได้

มันก็ตั้งใจทำให้ชิ้นงานที่เราที่เรา ร่างออกมาเนี่ยให้มันดีที่สุด
อันนี้เรารับปากได้แต่อย่างอื่นเรารับปากไม่ได้

มองมองภาพวาดภาพหนึ่งมันก็มองตั้งกี่มุมก็แล้วแต่
เพราะฉะนั้นเอาตรงที่ว่าตอนทำงานทำให้มันดีสุดมันเลยช้านี่ไง

เท่าที่ผมทำได้นะไม่ได้ดีที่สุดในโลกนะไม่ใช่
เอาแค่ความสามารถผมเนี่ยที่มีอยู่เนี่ย
พี่พี่เอาไปเดี๋ยวหนูขอไม่เดียวหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอพี่ออฟ หมูป่าหน่อยได้ไหมคะ ดีใจกับเขานะ
มาได้มาได้

เดี๋ยวก็นี้นะคะ เดี๋ยวของตรงนี้นะคะ
พี่เอาของ
ซึ่ง